เวลาซื้อปลาลงปลาร้าออกมันก็จะมีตลาดไทย
ใช่ก็มีแบบเป็นว่าเป็นเหมือนเป็นหมาดของไทยอย่างเงี้ยครับผม
ก็ไปซื้อแบบมะละกอซื้อน้ำปลาน้ำมะขามเปียกอะไรก็ซื้อมาหมดเลย ทำเองทำเพราะ
ฉันลองดูซิว่าเขาจะทำเป็นไหม อะมาเลย
อุปกรณ์มานี่

อ้าวเหรอครับ พี่เป็นคนที่ตำอะไรไม่ พี่มดดำตำแซ่บพี่ตำไม่เป็นลูก มดดำตำแซ่บ ตำแซ่บ แบบแบบพี่มดดำตำแซ่บอะ โอเค อย่างแรกที่ต้องใส่ อย่างแรกครับ
ผมก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้อยู่อยู่อยู่อยู่ที่นู่นแบมก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับผมจะเป็นเนี่ยครับเออผมจะใส่เยอะ
กระเทียม กระเทียมก่อน อ่าอันนี้เป็นสูตรของแบมแบมที่แบมแบมทานปกติจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เสร็จปุ๊บพริก
พริกเกาหลีไม่ค่อยเผ็ดผมก็จะใส่ประมาณหกเจ็ดนะครับผม แต่ว่าเวลาอยู่ เกาหลีก็ หก อ๋อ
ก็จะประมาณ สักสามสี่ แต่ถ้าพริกไทยล่ะ แต่ถ้าเป็นพริกไทยอะ พริกไทยก็ฉุนนิดนึง น่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ผงนัวใช่ไหมครับ ผงนัว เขาเรียกว่าผงนัว ผงนัว เราต้องใส่
หมดเลยครับผมเพราะว่า จริงจริง ใช่ครับ อุ้ย จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนแบมใจเย็นเมื่อกี้คืออะไรนะ ผงนัวคืออะไรผงชูรสอย่างเงี้ย ผงนัว เออ เพื่อความนัวและกลมกล่อมและอร่อยแบมแบมบอกว่าต้องใส่หมดนี่เลยครับ ยังไงก็นัว ผงนัว ผงนัว
ไม่มีทางไม่อร่อยครับถ้าใส่ครับ ปกติจะต้องเป็นแบบตำอะไรคะปูปลาร้าเท่านั้นปูปลาร้าใช่ครับผม ใช่ครับไม่กินตำ ชอบปูปลาร้า
ไทยครับ ฮะ ก็ถ้ามุดเอาแบบ สับเป็นไหม อุประ มีดได้ไหม เอามีดมีดมีด ได้ครับผม
อ๋อน้อง ก็แบบ คือ ทำเป็นแม่เป็นคนสอนหนู โหนี่โอ้นี่ กี่ กี่กับ คล่องแคล่วนะ คล่องแคล่วมากเอาไม่ครับเออดู YouTube เอาครับอ๋อดู แล้วก็ทำส้มตำ ดู YouTube

จังเลยครับ มันหวานเพราะหนูใส่น้ำตาลไปหมดเลยไง หรือต้องใส่พริกเพิ่มหรือ ต้องใส่บีบมะนาว ปรุงเข้าไปอีก เราก็เติมมะนาวเพิ่มน้ำปลามะนาว

ก็หาใส่ยากเหมือนกันครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ปกติเขาใส่ปูกันใช่ไหมครับ อ๋อ อืม อ๋อปูใส่ยากก็คือกินแค่นี้ก็แซ่บแล้ว โอ้ตำปลาร้าเลยไม่ต้องปูเลย โอ้ว้าวปูร้า แอบเห็นน้องกลืนน้ำลาย เขาใส่ปูเขาใส่ ถั่วกัน กำลังหิวยังไม่ได้กินข้าวเย็นครับ

ลองดูนะ ไม่รู้มันยังไง
หูสีแบบว่าสีดูสิ
ได้เลยนะน้องเอ้ย เฮ้ยโอ้ สีคือแบบ perfect มาก อะ ตาย แล้ว เดี๋ยวพี่ชิมให้ เฮ้ยน่า กินมากเลย อุ้ยผมกินไม่เป็นนะดิ คุณหนุ่มกินสิ คุณกินไม่เป็นพี่หนุ่ม ก็กินไม่ เป็นลูก เออน้องบอกให้เอาเข้าปากทำไม่ เป็นหรอคะ จะกิน พี่หนุ่ม ช่วงยื่นสนับสนุนยื่นหอกให้จะมี ทุกช่วงไม่ได้นะหนุ่มเนาะก็ แค่เอา เข้าปากไม่ใช่ ม ดำชิมดิ มดำชิมดิมดำชิมดิ โอเค
พี่ผมกลัว ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวยังไงก็นัว ชิมแล้วนะ อ่าลองดิ

ปกติตำปลาร้าก็จะรสอย่างนี้มันต้องแบบเปรี้ยวอย่างนี้เนาะนัว
กำลังดี ขอช็อต moment หน่อยป้อนพ่อหนุ่มหน่อยเขาบอก อุ๊ย นี่ส้มตำรอบแรกมาครับ ไม่รู้สึกพี่หนุ่มเห็นไหม ผงนัวว่ะจะเอ๊ะอะไรนะผง รสผงนัวคือบอก นัวมาก พี่หนุ่มเป็นยังไง นี่ปลาร้าหอมมาก ปกติปกติอยู่นู่นทานข้าวเหนียวไหมคะ กินครับผมก็มีข้าวเหนียวที่แบบใส่ไมโครเวฟครับ

เขามีแบบไมโครเวฟใส่ ใช่ใช่ใช่ครับ แบม พี่มีของมีของขวัญให้ อ่าครับอันนี้
ชมพู อ้าวเหรอ ขอดูนะ แชมพูเหรอน้อง ถาม ไม่ใช่ ชมพู เออไม่ใช่ไม่ใช่ชมพูอันนี้แบม
เดี๋ยวผมกลัว อ๋ออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแบม

ของโปรดครับ ครับผม ของโปรด
นี่ไง ได้ทานบ่อยไหมคะปก

นี่ไงวันนี้เราเอามาให้ด้วยเลย

โอ้ย นี่เขาเรียกนี่คือ
จักรจัน จักรจันหรือตั๊กแตนลูก ตั๊กแตน
อันนี้คือจิ้งหลีดครับ

จิ้งหรีดตั๊กแตนครับผมผมชอบจิ้งหรีดที่สุดครับผม

ตัวอย่างนี้นะไม่เอา
เอา แล้วครับผม กลัวนี่อะไร หนุ่ม
อันนี้ตั๊กกะแตนครับ อ๋อ ตั๊กแตน

รถ ด่วน หนอนก็ หนอนก็ basic ครับผมเอารถด่วนกินรถด่วนดีกว่า

ไม่เดี๋ยวคุณแพ้นะ อืม อร่อยไหมคะ?

มันแพ้ใช่ไหม ต้องใส่แบบเครื่องปรุงอะไรไหมปกติ
อะไรอันนี้หนูกินอันนี้อะไรเนี่ย จักรจันทร์ จักรจันทร์ครับผม

จิ้งหรีด
มดดำมดดำเดี๋ยวพี่มดดำลองกินปูนี้ให้ดู
ไอ้บ้า มดดำลองกินปูนิดหน่อยเอาโชว์น้องเขาหน่อยเอา เอา มดดำ นิดเดียว ไม่เอา ยัดไปปอกเธอสิ มันจะกินได้ยังไงปลาปูปะ ไอ้

พี่ก็ไม่กินไม่เป็นอยากลองไหม

ตัวนี้เหรอ อย่าให้พี่มดลองเป็นเพื่อนหนู